สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสรา สวัสดีค่ะ
วันจันทร์มันต้องแรงแรงอย่างนี้แหละ เรียกพลังตัวเองหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ยืนยันคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าแยกทางกัน
เขายังไม่ได้แถลงเลยเวียกับเบลล่าเหรอ

เดี๋ยวรอให้เขามาคอนเฟิร์มกันเอาเองพี่เวียกับเบลล่านะ
แถลงสิ้นเดือนเนอะ เออก็ว่ากันไปไม่รู้ว่าวันไหนแล้วกัน
แต่เรื่องของเรื่องวันนี้เป็นข่าวเป็นคราวครับ

เขาบอกว่าแยกทางกันแล้วทนายตั้มและทีมทนายความครับ
เขาถอนตัวออกจากคดีน้องชมพู่ว่าง่าย
ก็คือถอนตัวจากการเป็นทนายให้กับลุงพลนั่นเองครับ
นี่ครับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ
เขาได้โพสต์ข้อความเรื่องของการถอนตัวจากคดีลุงพล
ลงในเฟซบุ๊กนะข้อความเนี่ยระบุตามนี้เดี๋ยวผมอ่านตามข้อความนี้เลยนะ
เขาว่าวันนี้ตัวเขาและทีมทนายนะครับ
ตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้ว
เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน
แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกันนะ
พร้อมกับโต้แย้งประเด็นที่เป็นข่าวลือเกี่ยวกับเงินทำคดี
ทนายตั้มระบุว่าในการทำคดีนี้เนี่ย
ไม่ได้รับเงินสักบาททำด้วยใจล้วน

ขอใช้เวลาของตัวเองไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า
อันนี้เขาพิมพ์มาเองแล้วผมอ่านตามนั้นนะ
แล้วเขายังบอกอีกว่าขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดีครับ

นี่เป็นบัญชีซึ่งทนายตั้มเนี่ย
เอามายืนยันว่าการทำคดีให้กับลุงพลเนี่ย

โชว์ทุกหน้าเลยบัญชีเนี่ย
เขามีข่าวว่าได้รับเงินประมาณสักสิบล้าน

เอาบัญชีมาให้ดูให้ดูเลยไม่เห็นมียอดสิบล้านเลย
ยืนยันว่าการทำคดีนี้ที่เข้าไปช่วยลุงพล

ขอให้แฟนคลับลุงพลตอนนี้เข้าใจใหม่ด้วยนะ
ว่าตัวเองแค่เลิกทำคดีไม่ได้เป็นศัตรูกับลุงพลแค่ขอถอนตัว
หลังจากที่ทนายตั้มตัดสินใจยุติการทำคดีให้กับลุงพลก็มีแฟนคลับจำนวนมากแหละ
เข้ามาให้กำลังใจกันก็เยอะนะอันนี้นี่อ่านตามคอมมงคอมเมนต์เลยนะครับ
โดยทนายตั้มเองก็ไปตอบคอมเมนต์แฟนคลับด้วยนะแล้วก็ชี้แจงในหลายๆประเด็นด้วย
มีบางประเด็นเขาชี้แจงระบุออกมาว่าตลอดปีที่ผ่านมาถูกสังคมประนามในสิ่งที่ตัวเขาไม่ได้ทำ
ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรแต่เมื่อเลือกเดินทางไปกับลูกความแล้ว
ตัวเขาก็ไม่สนใจกระแสอะไรทั้งสิ้นแต่สุดท้ายเขาบอกว่า
มันฝืนต่อไปไม่ไหวก็เลยต้องจบแบบนี้
ขออภัยใครหลายคนที่ทำให้ผิดหวังรวมไปถึง
มีคอมเมนต์บางอย่างที่อ่านแล้วมันชวนให้คิด
พิมพ์ลงไปว่าขอโทษที่ไม่เชื่อเพื่อนที่เตือนแต่แรก

อย่างไรก็ตามตอนนี้ทนายตั้มเขาก็ตัดสินใจถอยออกมาแล้วนะคะ
แล้วไม่ได้ถอยมาคนเดียว ถอยมาพร้อมทีมทนายคนอื่น ยังไง
ทนายคนนี้คือทนายรัชพลศิริสาครค่ะ
คดีนี้แจกแจงแบบนี้นะคะ
ลุงพลกับป้าแตนให้ทนายตั้มเป็นคนดูแลคดีน้องชมพู่
ส่วนคดีอื่นให้ทนายรัชพลเป็นคนดูแล
แต่ทีนี้หลังจากทีมที่ถอนตัวทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ ยังอยู่ยังไม่ ได้
ก็ถือว่าลุงพลกับป้าแตนจะต้องไปหาทีมทนายใหม่แล้วนะ
เพื่อที่จะต่อสู้คดีนี้ต่อนะคะ
มาดูเรื่องแห่งความหวัง

วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วอะเนาะ

ไปตราดพาคุณผู้ชมไปตราดนะคะ
ไปดูพิธีที่เขาไหว้พญานาคกัน

หรือยังลูก อืมทำดีหรือยังลูก
เออก็ให้ถามถึงการทำดีอะ
คนทำดีแหละถึงจะได้โชคได้ลาบประมาณ
ทำดีตลอดเลยนะไม่เคยทำไม่ดี
หมายถึงทำความดีเนอะ

เอาคำพูดนี้มาจากผู้หญิงคนนี้
เขาบอกว่าเกิดขึ้นหลังจากที่เธอไปขอพรนะอืม
จุดนี้คืออาสมพ่อปู่ฤษีนารอดที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
คือก่อนหน้านี้สาวเข้ามาเป็นกลุ่มค่ะเดินทางมาขอโชคขอลาบปังตามปกตินะ
จุดที่ไปไหว้คือรูปปั้นพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ระหว่างที่ไหว้ค่ะจู่หญิงสาวคนนี้แหละที่มี เสียงแปลกๆเนี่ย คือมีอาการแปลกๆขึ้นมา เหมือน อืม เออ นี่นี่นี่ ตัวสั่น
จะบอกให้นะจุดทูปแบบนี้ต้องระวังนะ
ระวังอะไรรู้ไหม มันร้อน ระวังอะไร
ไฟแชคมันใช้เวลานานกว่าจะติด
มันร้อนมือเนอะ โอ้ยไม่ใช่ มันไหม้มือ
เอางี้ละกันพอจุดทูบเสี่ยงทายเนี่ย
ก็ต้องดูด้วยนะว่าผลงานเป็นยังไง

ไม่ใช่จุดแล้วเดินหนีนะไม่ได้ไม่ได้นะ
แต่ต้องเฝ้ารูเฝ้าดูเฝ้ารอดู
คือดูให้รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ
เขาว่ากันว่าพอรอดูแล้วก็บารมีใครบารมีมันว่า
เอาให้ดูกันแบบขำอย่าไปคิดมาก
อย่าไปแบบว่าเพ่งเล็งถึงขั้นว่า
งวดนี้อะไรแบบนี้มันต้องมาแน่
เพราะไม่มีใครบอกได้ไม่มีใคร
สามารถกำหนดได้ว่าอนาคตในช่วงของวันออกสลากรางวัล

มันจะมาเป็นแบบนี้ที่จับคู่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ไม่มีใครรู้
มันไม่มีใครบอกได้หรอกครับบอกแบบนี้ละกันเนาะ
ซื้อก็ซื้อพอประมาณ ซื้อให้พอลุ้นสนุกพอ ใช่ครับ
เพราะทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง
เสี่ยงจะไม่ได้มากกว่าด้วยดิฉันอะ
คุณผู้ชมเรื่องของความหึงหวงเนี่ยบางทีมันก็เป็นเหตุให้เกิดความรุนแรงนะคุณสุภาษารา
ใช่ค่ะข่าวข่าวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเขา
คือเรื่องของเรื่องมีหนุ่มคนนึงโอ้โหเรียกได้ว่าขาดสติ
ทำร้ายผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนของตัวเองครับ
นี่ครับพิษรักแรงหึงเป็นเหตุครับถีบกระเด็นเลยครับ
คุณสุพัสราเห็นไหมฮะเนี่ยฮะโอ้โหแล้วอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับ
คือเรื่องเนี่ยเพื่อนในกลุ่มเขาก็ได้พยายาม
ดึงตัวแล้วนะดึงผู้ชายคนนี้ออกมาก่อน
เพราะว่าทะเลาะกับแฟนสาวแต่อย่างนี้เหมือนประมาณว่าผู้ชายคนนี้สะบัดหลุด
แล้วไม่แน่ใจว่าไปพูดอะไรเข้าผู้ชายคนนี้โอ้โหถีบเลยครับ
แล้วแฟนสาวนอนอยู่กับพื้นแบบนั้นหมดสติเลยนะคุณสุภาษารานะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกตกใจนะ
และจะเห็นว่าช่วงตอนแรกเนี่ยเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มด้วยเนี่ย
มีการพยายามดึงตัวออกมาเพราะตอนแรกเขาทะเลาะกัน
สองคนนี้เขาเป็นแฟนกันเขาก็ทะเลาะกัน
พยายามจะพาตัวฝ่ายชายเนี่ยขึ้นรถแต่เขาก็พยายามดิ้นนะ
จะเห็นในคลิปดิ้นพอหลุดปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
หันไปถีบแฟนสาวกลางอกปุ้ง
เอออะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในปั๊มบางจาก
ริมถนนบ้านเก่าพานทองหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทอง
จังหวัดชนบุรีผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามหน่อยซิ
ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นไปดูบริเวณที่เกิดเหตุก่อน
เออเนี่ยมีกองเลือดอยู่ตรงเนี้ยครับ เอาแล้วยังไงต่อรู้ไหม
เขาบอกว่ามีร่องรอยของเท้าของผู้หญิงแล้วก็มีรองเท้าอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวนะเมื่อสักครู่นี้รองเท้าเปื้อนเลือดนะ
เออเปื้อนเลือดอีกต่างหากนะครับเอาไปถามเด็กปั๊มหน่อยฮะ
เด็กปั๊มเขาเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
คนนี้น้องคนนี้เขาบอกว่านุ่มคนที่ก่อเหตุถีบอกแฟน
เห็นนั่งกินเบียร์แล้วช่วงกินเบียร์ก็ทะเลาะกับแฟนนั่นแหละ
เนื้อความที่เขาทะเลาะกันเนี่ยประมาณหึงหวงเรื่องหึงหวง
แล้วก็มีทะเลาะมีปากเสียงกับเพื่อนผู้ชายแล้วก็ต่อยกันอีก
จากนั้นค่ะก็ไล่เพื่อนคนนั้นกลับบ้านไปแล้วก็ส่งเสียงโวยวาย
ฝ่ายแฟนสาวถามว่าทำไมต้องโมโหขนาดนั้น
สิจังหวะนั้นแหละค่ะเพื่อนก็พาคนเสื้อเหลืองเนี่ยขึ้นรถ
แต่คนที่หลุดหันไปถีบแฟนหงายตึงแบบนี้เลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวนะผู้ชายคนนี้
มาดำเนินคดีเพื่อสอบสวนต่อไปเอ้าส่วนของผู้หญิงเนี่ย
คือเขาบอกว่าคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเขาบอกว่าทุกคนเนี่ย
พาผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าบาดเจ็บอาการเป็นยังไง
อยู่ที่โรงพยาบาลไหนอีกด้วยค่ะ

ทำร้ายผู้หญิงแล้วตัวเขาเล็กกว่าเยอะ

อย่างนี้สุดท้ายเดี๋ยวก็เป็นคดีความแหละครับ

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาว่ากันว่าเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า

ใช่แต่เขาบอกว่าจุดนี้มันน่าแปลกตรงที่พญานาคที่สร้างเสร็จแล้ว
มีน้ำออกมา น้ำออกมาจากด้านใต้ของพญานาคแบบนี้และมีน้ำออกมาจากตาด้วยคุณผู้ชมอยากเห็นไหมที่ฉันก็อยากดูไปดูพร้อมกัน
เรื่องของความผิดปกติก็มีให้ได้ดูนะนี่น้ำที่หยดหยดลงมา
ค่อยไหลค่อยไหลลงมามันก็แปลกเหมือนกันที่ไหลออกมาจากจุดนี้

คือถ้าสมมุตินะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
รูปปั้นนี้เขามีการต่อสายน้ำเข้ามาที่ที่ตัวปากของพญานาคหรือเปล่า
หรือเปล่า ใช่ไหมอ่านั่นคือจุดหนึ่งแล้วนะ
ค่ะส่วนอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่ามันน่าผิดสังเกตนะคุณสุภาษารา
คือก็คือดวงตาดวงตาของพญานาคครับ
ลองดูนะอันนี้นี่เห็นไหมตอนแรกเห็นเป็นสีอะไร
เปลี่ยนในขณะประมาณไม่เกินห้าวินะในคลิปเนี่ย
มันก็ดูแล้วแปลกดีเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถามว่าเนี่ยที่นี่อยู่ตรงไหน
อยู่ที่วัดเขาลังพัฒนาอำเภอโคกสำรงจังหวัดลบบุรี
จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบขอพรต่าง

ทีนี้ไปถามเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสชื่อพระอาจารย์แดงนะคะ
ท่านก็เล่าว่าสร้างองค์พญานาคเนี่ยทุกขั้นตอนตั้งแต่แรกเริ่ม
ลงเสาเข็มปรับพื้นดินจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ใช้เวลาเจ็ดวัน
แต่จะเห็นว่าความวิจิตรงดงามและความยิ่งใหญ่ ทั้งหมดนี่ใช้เวลาเจ็ดวันนะ

เขาบอกว่าบูชาเรื่องของพญานาคผมว่าถ้ามาที่นี่ก็คงจะชอบนะ

แต่เรื่องอิทธิฤทธปฏิหารอันนี้ก็ไม่ได้ฟันทงจริง
แต่เห็นตามภาพเห็นตามคลิปแล้วดูแล้วมันก็แปลกดี

ถ้าเกิดมีการต่อสายท่อไปที่ปากของพญานาคก็เป็นไปได้

อย่างที่สองที่ต้องดูจริงคือสายตานั่นแหละ

คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปโอ้ยคอมเมนต์มาเพียบเลยสุพัสรา
ไม่มีฝนใช่ไหมคะน่ะคนที่อยู่ในวัดคือคนที่เขาอยู่
คือเคยไปอะเขาบอกว่าคนไม่มีช่วงช่วงที่ถ่ายแล้วมีน้ำลงมาไม่มีไม่มีฝน
ครับบางคนก็บอกโอ้แล้วตาทำไมเปลี่ยนสีล่ะ
นี่เปลี่ยนได้ยังไงบางคนบอกอยู่ที่ไหนเล่า
ก็เลยเอามานำเสนอกันแบบนี้แต่ดูแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับ
คุณผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับ
ชมกันด้วย อะ เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู ค่ะ
อาการของหนูน้อยคนนี้กันหน่อยนะครับ

แล้วถอยหลังลงไปอีกสองก้าว

เอ๊ะทำไมไม่ยอมขึ้นมาแบบนี้

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ตอนนี้เนี่ยนะเป็นความกังวลระดับโลกเลยนะ
กับโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มันกลายพันธุ์มา
มันกลายพันธุ์แล้วมันมาจากแอฟริกาเนอะ
สายพันธุ์นี้นะคะหลายคนเป็นห่วงค่ะ

เขาบอกว่ามันหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดี
คือไปดูข่าวเนี่ย
หมอยงก็บอกนะครับว่ามันอาจจะเลี่ยงได้นะ
ในเรื่องของวัคซีนใช่ไหม
มันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนมันลดน้อยลง

ไม่ได้หมายความว่าหลบเลี่ยงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่หมายถึงว่าวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปเนี่ย

เรายังคงมีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างอื่นไงคะ

อาบน้ำซะเลยนะจะได้สะอาดทั้งตัวนะครับ

คนแบบนี้ควรอยู่ไกลค่ะ

สะบัดข่าว โอ้ดิฉันอยากถามคุณชนะเลย

เรื่องของการบริจาคค่าอาหารกลางคืน

คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า เข้าใจถูกแล้วนะ โอเคโอเคอะเด็กตัว
นี่แหละเขามีความน่ารักโดยเฉพาะเวลาเขาอ้อนค่ะ

ดูเอาเองสิ เห็นไกลๆตกใจ
กลัวน้องเขาคอหัก ทำไมคอได้งอได้อะไรขนาดนั้นล่ะ

หนูทั้งง่วงขนาดนี้หลวงตาต้องเตรียมที่นอนให้แล้วนะ
แล้วดูออดอ้อนหลวงตา อ่าจริงแล้วคือการออดอ้อน
พออ้อนหลวงตาได้เอียงซะโอ้ยเอียงซะแบบนี้แหละอ้าว

แต่ดีนะเด็กเข้าวัดเข้ามาแต่เด็กนะ

ชอบ เด็กตัวเล็กนะหมายถึงเด็กตัวเล็กนะ

คุณผู้ชมอยากถามคุณผู้ชมและคุณสุพัสราด้วย

เหรอ เอากลัวแมงสาบก็อยู่ห่างแมงสาบนะ ใช่ค่ะ

แต่เรื่องของเรื่องอยากจะให้ดูความน่ารักของหนูน้อยคนนี้
ดูซิว่าน้องเขากลัวอะไรครับ
โอ้ยอะไรอะลูก
ไม่ได้กลัวโรงเรียนนะแต่เขาว่ากันว่าหนูน้อยคนนี้เขากลัวความสูง

เดี๋ยวบันไดไม่กี่เมตรเองนะลูกนะ
เด็กอะเนาะผมก็เป็นนะตอนผมเด็กตัวเท่านี้

คุณครูผู้หญิงจ้าสาวเลยนะก็จะให้ขึ้นบันไดอย่างนี้
ผมก็กลัวเกาะขาครูแน่นแล้วครูครับ

อุ้มผมขึ้นไปครับไม่งั้นผมไม่ขึ้นครับ
เอาพยายามขึ้นหน่อยลูกพยายามขึ้น

ผู้หญิงคนนั้นบอกไปตามครูผู้ชายมา
งั้นช่วยอุ้มเด็กชายชนะขึ้นไปหน่อย

เด็กชายชนะหายเลยครับเดินขึ้นฝอเลยครับ
นั่นไม่ใช่อาการกลัวความสูงที่แท้จริงแล้วค่ะ
มันเป็นอาการกลัวความสูงแฝง

เลยเนาะ

มาดูเรื่องของหนูน้อยคนนี้กันบ้าง
โดนแม่บนโอ้โหบน
มากนักก็เลยใช้มุกที่มันฮิตมากในยุคนี้

เอาไปดูซิว่าคุณแม่จะว่ายังไงกับท่านประธานคนนี้

ทำรีบทำเร็วๆ

บอกว่าตัวเองเป็นประธานบริษัท บอกว่าตัวเองเป็นประธานบริษัท
เดี๋ยวจะเรียกพ่อประธานบริษัทลงมานี่พ่อ

มาจัดการประธานบริษัทเลย โอ้ย ประธานบริษัท

น้องเขาบอกว่าผมประธานบริษัทนะ
แต่คุณแม่ว่ายังไง
งั้นต้องเจอพ่อของประธานบริษัท
มาจัดการหน่อยสิคุณพ่อแสดงว่าพ่อน่าจะดุนะ
ถ้าเกิดว่าพ่อประธานบริษัทมาแล้วยังไม่ยอมทำการบ้านอีก
ต้องเจอเมียของพ่อประธานบริษัท

ก็คือใหญ่กว่าพ่อของประธานบริษัทอีก

ว่าใหญ่สุดบนโลกใบนี้เมีย

ใช่ถ้าคุณว่าใช่ดิฉันก็ว่าใช่

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้

ขึ้นเลยเลยคือเลยเห็นภาพแล้วนิดนึง เอางั้นไปดูเขาว่าจะมีหรือไม่มี

จะหนีเมีย โอ้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเมียยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าได้หาเรื่องกับเมียเลยเชียว อย่า
ลากันไปนะครับด้วยภาพความน่ารักของน้องหมูหยอกกับน้องแมว จนได้เรื่องแล้วครับแล้วก็ติดตามรายการต่อไปได้นะครับกับรายการข่าวเย็นไทยรัฐ ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ อุ๊ยถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ